คือคือก้าวไกลแกนนำแปดพักตอนนี้ไปยื่นเรื่องสองเจ็ดสองเนี่ยมองยังไงฮะ
ก็ตอนแรกที่เป็นข่าวนะครับก็บอกว่าจะเชิญทั้งแปดพรรคไปด้วย
แต่ว่าหลังจากที่ประสานกันแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าคุณทางทางก้าวไกลเนี่ยไปยื่นเอง

ใช่เพิ่งยื่นทีนี้โดยโดยโดยหลักการเนี่ยทั้งทั้งแปดพรรคเห็นยังไงเนี่ยเรา
เราเห็นพ้องต้องกันอยู่แล้วที่จะทำแต่ก็ต้องยอมรับว่าการยื่นในเรื่องนี้เนี่ย
จะยากกว่าการโหวตนายกอยู่นะครับเพราะการโหวตนายกเนี่ยต้องการแค่เสียงกึ่งหนึ่งของรัฐสภา ครับ
แต่เรื่องนี้ไคทีเรียมันสามส่วนด้วยกันก็คือเสียงกึ่งหนึ่งเหมือนเดิม
และยังต้องการสวหนึ่งในสามของที่มีอยู่อีกซึ่งก็ตกแปดสิบกว่านะแปดสิบสี่เสียงนะครับถึงจะได้
แล้วก็ต้องการเสียงของฝ่ายค้านนะครับในอนาคตก็คือคนคนถ้าถามณเวลานี้เนี่ย
ก็คือคนที่ไม่ได้อยู่ในในในพรรคที่ร่วมรัฐบาลตอนนี้แหละเอางี้แหละที่จะต้องการที่จะให้ให้เสนอขึ้นมา
แล้วก็รวมกับพรรคที่ไม่ได้เป็นประธานสภาหรือรองประธานสภาด้วย อีก
ซึ่งก็เท่ากับว่ากฎเกณฑ์มากกว่าการโหวตนายก
ได้ระบุว่าก็ทำคู่ขนานกันไปการโหวตก็ทำไปการยื่นเรื่องนี้

คุณจตุพรมองยังไงฮะตรงนี้
ทำเพื่อเปิดประตูที่จะไปเป็นพักฝ่ายค้าน
เดี๋ยวก่อน เขากำลังจะไปโหวตนายกรอบสองให้คุณพิธาเนี่ยได้มีโอกาสโหวตอีกสักครั้งหนึ่ง
อันนี้แล้วจะไปยื่นเปิดประตูเพื่อเป็นฝ่ายค้านถาวรเนี่ย
เพราะนะครับสามารถยื่นได้ แต่หาโอกาสที่จะเป็นจริงไม่ได้เลย

มากยากยิ่งกว่าให้ได้มาซึ่งการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะ
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณพิธาต้องการเสียงสวเพิ่มอีกหกสิบห้าเสียงเท่านั้น
แต่ว่าในกรณีแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยต้องได้สวแปดสิบสี่คน
และมีหนำซ้ำยังจะต้องเอาสสยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากพรรคที่ไม่มีประธานสภา
รองประธานสภารัฐมนตรีตอนนี้รัฐมนตรีถือว่ายังไม่มี
ก็เอาเฉพาะว่าพักการเมืองอื่นทุกพัก
ยกเว้นพรรคประชาชาติเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ย

คือใช้เสียงกึ่งหนึ่งของรัฐสภาสามเจ็ดหกก็จริง สามเจ็ดหก

เจ็ดหก แต่ ในนั้น ถ้าเสียงวุฒิสภาได้ไม่ถึงแปดสิบสี่ก็ตกไป แต่ใน เนื้อ ใน
ใน สามเจ็ดหก อย่างน้อยคุณต้องมีสวแปดสิบ

ไม่เหมือนโหวตเลือกนายกใครก็ได้ และ
และต้องมีสมาชิกพรรคการเมืองที่ไม่ใช่เป็นประธานสภา

นะครับแม้ว่าได้สามเจ็ดหกแต่ไม่ได้พวกนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ผ่านอีก
ได้สามเจ็ดหกไม่ได้สวแปดสิบสี่เสียงหนึ่งในสามก็ไม่ผ่านอีก
แล้วจะทำเพื่อเป็นฝ่ายค้านถาวรอย่าง
ยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นเสาไฟนะผมจะบอกให้ภูเขามันยังมีทางยังมีทางลาด
ดังนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นโอกาสที่เป็นไปไม่ได้เลย
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
การเสนอมันต้องสอดคล้องกับความเป็นจริง
ในขณะนี้เมื่อประธานรัฐสภานัดหมาย ที่จะโหวตเลือกนายกในวันที่สิบเก้า
กฎหมายเนี่ยนะครับในการแก้ไขรัฐธรรมนูลมันต้องใช้ระยะเวลา
เพราะฉะนั้นต้องมีการปรึกษาหารือกันทุกฝ่าย
จึงจะตกลงปลงใจพร้อมกันจึงจะปฏิบัติการได้

นี่ประธานสภามารับหนังสือและท่านยังยืนยันว่า
นัดหมายเรื่องการโหวตเลือกนายกในวันที่สิบเก้า
อีกห้าวันข้างหน้าอยู่แล้วมันจะทันการอะไรกันไหม คือ

คือห้าวันข้างหน้าเนี่ยยังไงก็ปิดสวิตช์สวไม่ทัน

ปิดสวิตช์ด้วยด้วยการแก้สองเจ็ดสอง เขาต่อสายตรง ไม่เคยมี
ต่อสายตรงเลยเหรอ ครับมันมีสวิตช์ที่ไหน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์
ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์
ไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง